กิจกรรมดีก็ต้องมีในรายการตลอดข่าวอยู่แล้ว

โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบของเก่าของโบราณ
ของเก่าต้องผายมือมาทางนี้ด้วย

พัดลมเก่าตู้เย็นเก่าอะไรอะ
เสาโทรเลขเก่าแฟนเก่า

แฟนเก่าอันนี้ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี

แต่ที่นี่มีแน่นอนของเก่า

ว่ามันมีอะไรที่คุณหลงลืมไว้ที่นี่หรือเปล่า

ไปกันที่พิพิธภัณฑ์ความทรงจำค่ะ
พาคุณผู้ชมไปย้อนรำลึกถึงวันวานเก่า
ที่วัดเชียงทองตะมนต์ท่าวังทองอำเภอเมืองพยาว
ที่นี่นะคะเขาสะสมของโบราณ
ศิลปะวัตถุโบราณกว่าหมื่นชิ้นนะคะ
โดยพระจักรพงศ์กันทโสภี
พระลูกวัดวัดเชียงทองเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าพิพิธภัณฑ์นี้เกิดจากแนวคิดของท่านพระครู
ภัยจิตธรรมพรเจ้าอาวาสวัดเชียงทอง
ตัวท่านเองสะสมของเก่ามานาน
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามอะค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งของเครื่องใช้
ตั้งแต่ของโบราณยุคกลาง

มีมากมายหลากหลายดูกันไปคุณผู้ชม

คอบุญจิ้นนะครับญาติโยมก็จะเก็บพวก อของใช้ประจำบ้านวิทยุทีวีโทรทัศน์ของเก่า แล้วบางอย่างก็ ญาติโยมขุดเจอบ้าง เอามาสะสมรวมกันก็เกิดพิพิธภัณฑ์ขึ้นมา เนี่ยค่ะเป็นงานสะสมของโบราณโบราณ

ได้มาด้วยฝีมือของตัวเองคนเดียวหรอก

แล้วก็นำมาบริจาคให้กับพระท่านด้วย
ก็ถือว่าเป็นการช่วยการดูแลให้สถานที่แห่งนี้

เป็นพิพิธภัณฑ์ย้อนอดีตย้อนความทรงจำ
ใครได้มาเที่ยวมาชมก็จะได้เห็นไงประวัติความเป็นมาเนี่ย
อุปกรณ์งานกษีกรรมอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำไร่ไถนามีอะไรบ้าง
หลายอย่างทุกวันนี้ไม่มีแล้วหลายอย่างก็เรียกว่าไม่เคยเห็นเลยก็ว่าได้
พวกกระดิ่งห้อยคอควายพวกนี้ปืนเนี่ยตะขออู่หลายอย่างมาก
คุณผู้ชมคะใครที่ชื่นชอบของโบร่ำโบราณนะบอกเลยว่าที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่ง
ที่น่าจะไปสัมผัสไปเรียนรู้จะได้เห็นอะไรที่ในสมัยโบร่ำโบราณมันเป็นมา
แล้วทุกวันนี้ไม่มีแล้ว โทรศัพท์แบบนี้ไม่เคยเห็นเลยอะ
ใช่น้ำอ่อนรมโบราณแบบนี้ค่ะคุณ ทีวีแม้สมัยนี้มันเป็นจอแบน
บางทีจอโค้งจอพับได้แล้วสมัยก่อนเป็นจอนูน ตู้ปลาใช่ไหมทีวีเขาเรียกแบบนี้ใช่ไหม
เป็นสีขาวดำอยู่เลยอะคุณ มีมูลค่านะเดี๋ยวนี้เพราะว่าหาไม่ได้แล้วนะคะ
เป็นแบบเครื่องที่เอาไว้เตือนใจว่าเราผ่านอะไรมาบ้างในแต่ละยุคสมัย
ที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไป ของเก่าแบบนี้ก็มีคุณค่า แต่ ค่ะ
แฟนเก่าแค่พูดเบาเท่านั้นล่ะ
ก็รู้สึกเจ็บแป๊บขึ้นมาทันทีเลยเชียว
ไม่ต้องพูดถึงแฟนกงแฟนเก่าอะไรหรอก
ไปดูแค่ของเก่าให้มันมีคุณค่าทางใจก็พอแล้วนะคะ